เนี่ยออกมาก่อนเออสมมุติว่าในที่เราบอกไปนั้นหนึ่งหมื่นตารางเมตรใช่ไหม
ห้ามเกินสองพัน คนที่สองพันหนึ่งเนี่ยเข้าไม่ได้
รอคิวก่อน จนกว่าคนข้างในจะออกมาหนึ่งคน
ถึงจะปล่อยให้เข้าไปอะไรแบบนี้
แต่ว่าต้องดูว่าแนวทางในการปฏิบัติมันทำได้จริงมากน้อยแค่ไหน
อาหารได้ไม่ต่ำกว่าเมตรห้าสิบเนี่ย คุณทำได้นะ นะฮะ
แต่ว่าคุณต้องใช้ฉากที่เป็นฉากสายพลาสติกเนี่ยกั้นนะฮะ
เครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านสั่งปิดเหมือนกันไม่มีข้อแม้

ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม ถึงสองทุ่ม ทุกวัน ท่านพรุ่งนี้ไม่ไป วันที่สิบเจ็ดไม่ได้ไปไปสิบแปด สิบเก้าก็ได้ไม่ต้องไปแย่งอากาศกันหายใจในนั้น ของไม่มีหมดครับมีว่าเรามีตังค์ซื้อเปล่าแค่นั้นนะไม่ต้องห่วงว่าของหมด

ถูกมันถึงจะจำวัดจำนวนคนได้

ถ้าตรวจพบว่ากิจกรรมและกิจการใดบกพร่องต่อมาตรการ
ครั้งแรกเตือนก่อนถ้าไม่ปรับปรุงสั่งปิดเป็นจุดไป
ถ้าหากพบเพิ่มเติมว่าอาจจะเป็นต้นเหตุต้นต่อของการแพร่ระบาดในวงกว้าง

เพราะเขามีการประเมินแล้วว่าการผ่อนปลนแบบนี้
มันจะทำให้คนติดโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นเป็นสองหลักได้
แต่ต้องผ่อนปลนเพื่อในแง่ของเศรษฐกิจให้มันเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
โศกสบคในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินก็ขอให้เจ้าของกิจการ
โดยข้อมูลที่อยู่ในแอปนี้ในระบบนี้จะถูกส่งไปยังกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเฝ้าระวังนะฮ
หากพบว่ามีการแพร่ระบาดก็จะสามารถตามผู้ที่เข้าข่ายเสี่ยงรายอื่น
ไปกักตัวไปตรวจสอบตรวจโรคได้ทันนะฮะ
สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าของวันนี้แหละเป็นต้นไปนะครับ
ส่วนผู้ป่วยเมื่อวานเป็นเลขศูนย์อีกแล้วครับเป็นครั้งที่สองในรอบสัปดาห์
และมีผู้หายเพิ่มเติมหนึ่งรายและเมื่อวันนี้ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตด้วย
ข่าวดีมากเลยนะส่วนผู้ป่วยสะสมในไทยอยู่ที่ สามพันยี่สิบห้า ราย กลับบ้านไปแล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า ราย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบสี่ รายและเสียชีวิตสะสมที่ ห้าสิบหก ศพนะครับ
ได้รับจดหมายจากมหาเศรษฐีทุกคนที่ตอบกลับมาครบแล้ว
ขอให้ทุกคนทำโครงการหรือกิจกรรมตามที่เห็นสมควร
ขอขอบคุณจากใจจริงไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนหรือมูลค่าของโครงการที่ทำ
แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือความพร้อมที่จะช่วยคนละไม้คนละมือในการบรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อนของคนไทย
และยังมีอีกหลายคนที่แม้จะไม่ได้รับจดหมายจากท่านนายกก็มีการแสดงความพร้อมและเสนอตัวเข้ามาช่วย
ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสำเร็จลุล่วงตามเจตนารมณ์อันดีงาม
ใส่แมสพกเจลล้างมือ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยตัวเอง นะคะก็จะปลอดภัยมากขึ้น อืม ถูกต้อง